คุณผู้ชมครับมาดูเรื่องของขโมยขโจนกันบ้าง
มาก่อเหตุซ้ำสองในพื้นที่บ้านหลังหนึ่ง
เจ้าของบ้านก็เอาคลิปมาให้ดูเลย

บอกว่าก่อเหตุมาแล้วสองครั้ง
อยากให้ตำรวจเข้ามาตามล่า
และขอชาวเน็ตช่วยแจ้งเบาะแสหน่อยนะครับ
นี่แหละครับเป็นคลิปที่คุณผู้ชมต้องเอียงดูหน่อยนะ
เอียงดูหน่อยเพราะว่าเป็นภาพจากมุมบน

ภาพกล้องวงจรปิดที่เจ้าของเฟซบุ๊ก
ศักดาบุตรทิพย์แชร์ในกลุ่มขอนแก่นมีด่านบอกด้วย

ซึ่งบันทึกได้จากกล้องภายในบ้านเดียว
ในชุมชนดวงตะวันบ้านโจตำบลบ้านเป็ดอำเภอเมืองขอนแก่นนะครับ
เมื่อคืนวันที่ ยี่สิบห้า เมษายนที่ผ่านมา
เป็นภาพขณะที่ชายผมสั้นคนนี้ครับ
อายุประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ปีรูปร่างทวม
เดินเข้ามาภายในบ้านแล้วก็บรื้อค้นสิ่งของในบ้านอย่างสบายใจครับ
ขณะเดียวกันก็มีชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นแล้วก็แชร์ต่อจำนวนมาก
บางคนบอกว่ามีกล้องยังกล้าและสังคมอยู่ยากแม้จะมีระบบป้องกันภัยอย่างดี
ด้านเจ้าของเฟซบุ๊กแล้วก็เพื่อนของเจ้าของบ้านก็เล่าให้ฟังนะครับว่า
เหตุการณ์เกิดขึ้นขณะที่เจ้าของบ้านไปทำงานต่างจังหวัด
คนร้ายเข้ามาทางด้านหลังบ้านซึ่งติดกับทุ่งนาโดยงัดประตูหลังบ้านแล้วก็เข้ามาบรื้อค้นสิ่งของ
ส่วนทรัพย์สินที่หายไปก็มีเงินสด หนึ่งพัน บาทกับโทรศัพท์มือถือ หนึ่ง เครื่อง
เจ้าของ เฟซบุ๊ก ยังบอกนะครับว่าเมื่อช่วงเดือนมกราคมที่ผ่านมาบ้านหลังนี้ก็ถูกคนร้ายเข้ามางัดบ้านแล้วก็เข้ามาขโมยของไปได้รอบหนึ่งได้เงินสดไป หกพัน บาท
ต่อมาบ้านที่อยู่ใกล้กันก็ถูกคนร้ายงัดบ้านเข้าไปขโมยของเช่นกันนะครับ
หลังเกิดเหตุได้นำภาพไปเป็นหลักฐานในการแจ้งความที่สภ.บ้านเป็ดพร้อมกับโพสต์ในโลกออนไลน์เพื่อให้ชาวเน็ตนั้นช่วยกันแจ้งเบาะแสตามจับคนร้ายกันอีกทางหนึ่งด้วยนะครับ
เพราะว่าบ้านหลังนี้ก็โดนไปสองครั้งแล้วเพื่อนบ้านก็โดนไปอีกครั้งหนึ่งแล้วอยากให้ตำรวจเข้ามาจัดการซะนะครับ